ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนก่อนเข้าคุณแมทนิดนึงนะครับ

ที่ตอนแรกมีข่าวว่าจะขึ้นที่สงขลา
พายุเนี่ยหักเหขึ้นไปขึ้นที่ชุมพร
ทำให้มีคนที่แบบสูญเสียเยอะ
คือมันเหมือนแบบพายุมันเอาแน่ไม่ได้

ตอนแรกบอกว่าจะเข้าที่สงขาอยู่ดีมันหัก

คือต้องดูแน่ว่าจะขึ้นปะทะตรงไหนกันแน่นะครับ

รอทางการเขาประกาศแล้วกันเอาง่ายดีกว่า
ทางการประกาศนี้ชัดเจนที่สุด
หนักใจเหมือนกันนะ
ไปที่เรื่องของคุณแมทนะคุณม้าเชิญครับ

ต้องเป็นพี่เพราะผมก็เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง
แล้วถ้าฉันยุ่งแล้วเป็นไรไหม

ไม่ตายง่ายหรอกอย่างน้อยทรมานเจ็ดวัน นักนรกจริงๆนี่ไปปฏิบัติธรรมมาไม่อยากจะด่าอะไรใคร ไม่ต้องด่า
โอเคเชิญครับพี่ อ่าพวกเรา อะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า
มันจะต้องอะถ้าถ้าสมมุติว่าตามความ คิดของดิฉันเองนะ ไหนๆเนี่ยผู้ชายเขาก็อย่าขาดไปกับทาง ภรรยาเก่าเลย ค่ะ
ใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยพอเขามาเริ่มมีคนใหม่แล้วก็มีภาพหลุดออกมา
นู่นนี่นั่นต่างนานาฉันว่ามันก็ไม่แปลกแต่ไอ้ที่มันแปลกเนี่ยอาจจะเป็น
เพราะว่าเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยทางผู้หญิงเนี่ยก็เป็นคนพูดเอง
ใช่ไหมก็คือน้องแม็กซ์เขาเป็นคนพูดเองบอกว่าไม่มีอะไรค่ะ
เราไม่เคยคบกันค่ะไม่นู่นนี่นั่นต่างนานาแต่สุดท้ายมันมาโป๊ะแตกอะ
ใช่ป่ะมันความมันก็มาแตกเอาตอนนี้คนก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าอะ
แล้วตกลงมันยังไงนี่โกหกกันหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นจริงแล้วพอมันผ่าน
ผ่านไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะไปเป็นแฟนกันฉันว่าก็ไปเป็นแฟนก็เป็นไปเถอะนะ
จะไปว่าอะไรเขาล่ะปล่อยเข้าไป มันก็เป็นแล้วเพราะว่าอะไร เป็นแล้วพี่
มันเป็นภาพของ น้องแมทเนี่ยนะคะนั่งตักสงกรานกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่หลุดในสถานที่แห่งหนึ่งที่มีคนเข้าไปแอบถ่ายมา ที่เขาใหญ่เนี่ย ได้
ก็คงช่วงที่ฉันไปอยู่ตรงนั้นพอดีแต่ฉันไม่ได้อยู่ในที่อโคจร
ภาพนี้นะคะคุณผู้ชมนะหลังจากนั้นเนี่ยก็โอ้โหมีการแบบรุมวิพากษ์วิจารณ์
แบบสุริสุเดชเพราะอะไรเพราะว่าภาพนี้มันเอามาลงในไอจีของใคร
ไม่ฮะเป็น เป็นเพจข่าว มอย ไม่ เป็นเพจข่าวเออเป็นเพจข่าวคนก็เลยลงไปแบบว่า
กระหน่ำแบบว่าแบบว่าเข้ามาด่าเข้ามาออกความเห็นวิจารณ์ต่างนานาไปไป
นู่นนี่นั่นต่างเด็ดไปกว่านั้น พูดมากกันนักใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น
น้องแมทเขาก็เลยลงรูปคู่ชัดไปเลยทีเดียวรูปนี้ ไป ดูลงเองเลยลง เอง
รูปนี้มีอะไรไหม แล้วก็เขียนไปด้วยบอกว่าขอลงเองบ้าง แล้วก็
จะได้ไม่ต้องมาแอบถ่ายกันให้ลำบากแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชีวิตกันมากขนาดนี้ค่ะ
ต่อไปนี่นะคะถ้าอยากที่จะได้รูปของแมทแล้วก็พี่สงกรานต์เอาไว้ไว้ลงอะ
มาถ่ายได้เลยนะคะ เราทำอะไรคะทานอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง
แบบไหนที่ไหนเราใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะไม่ได้มีอะไรหลบซ่อน
เขาไม่ได้ ขนาดนั้น มั้งพี่ไม่ได้ ขนาดนั้นมั้งพี่ ไม่มีอะไรปิดบังเหรออ๋อเหรอ
ถ้าพี่จะแรงขนาดนี้พี่ไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมา
แล้วก็ให้มันมีรสชาติ นึกออกไหม แล้วเขาเขียนต่ออีกด้วย
เกินเบอร์ไปมาก พวกเราเนี่ยต่างเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเอง
เพื่อหวังให้ครอบครัวและกอดตัวเราเอาอย่างนี้ไหม ความพอดีอยู่ตรงไหน
ไม่มี ไม่มีค่ะอันนี้หมายถึงพี่ม้านะคะแล้วไงแล้วไงพวกเราเนี่ยนะคะ
ต่างก็เดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อที่จะหวังให้ครอบครัวแล้วก็ตัวเราเนี่ย
ประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้นางพูดไว้อย่างนี้นะ
แล้วพวกคุณมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนตัวคุณเอง แล้วก็ครอบครัวที่รักของคุณหรือยังคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะอีกครั้งหนึ่งอันนี้เขาก็หมายความว่าอย่าเสือกอะ
ไม่ใช่ค่ะหมายความไม่ใช่ค่ะ อันนี้เข้าวัดมาแล้วครับ
ออกมาจากวัด พี่ก็ต้องระวัง เดี๋ยวต้องเจริญสติแล้ว อันนี้ก็หมายความว่าก็ ทางใครทางมันเนาะ
อย่างนี้เป็นต้นก็แน่นอนนะคะหลังจากที่มีภาพนี้นะคะลงคู่พร้อมกับคำคมเจ็บๆ
โดนถล่มโดนถล่ม ก็พอหลังจากที่คุณแมทนะครับลงรูปนี้ขึ้นมา ตอนตีสอง
ที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับบางครั้งบางคนเขาก็บอกว่า ไม่ควรทำแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นวันเกิดของลูกของคุณสงกรานรู้สึกคิดยังไงถึงมาลงแบบนั้น
บางคนก็จะบอกว่าคิดเนี่ยนะฮะในมุมกลับกันเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอ
แม่ใส่ชุดเนี่ยนะอันนี้คือคุณแอฟก็ลงนะครับแปดชั่วโมงคุณแมทลงเจ็ดชั่วโมง
ไล่เรียกกันเห็นไหมกรอบข้างล่างคุณผู้ชม แอฟกับลูกกำลังติดลูกโป่งกันอยู่
วันเกิดลูก อีกมุมหนึ่งก็อย่างที่เห็น นะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกัน
คิดเอาเอง ตอนนี้ของคุณแมทก็คนเข้ามากดไลค์ก็สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีบางคนเขาก็จะมีการมาพูดนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ
เขาพูดในคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าทำอะไรเนี่ยรักกันได้แต่คิดถึงลูกของเขาบ้าง
นะฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าจะมองแบบนี้เนี่ยเด็กจะรู้สึกยังไง
พ่อแม่ของเพื่อนลูกจะทำยังไงลูกโตขึ้นไปจะมองแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้คนเข้าไปเม้นต์ในภาพนี้นะคะ ล่าสุดนี่คือ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เม้นต์
เม้นนี่เม้นดีเม้นไม่ดี อะไรอะไร รวมรวมกัน รวมรวมกัน
คุณแมทเขาก็มี คือจริงแล้วไม่ควรที่จะลงรูปนี้ใช่ไหม
อันนี้ทางหนูก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงได้ คือคืออย่างนี้คือคือบางคนเท่าที่ผมเข้าไปอ่านนะ
อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ผมเป็นกลางจริงนะ คือที่อ่านเนี่ยคือบางคนเขาก็บอกว่า
เขาเนี่ยที่พูดถึงคือทางคุณแมทเคยมาบอกว่ากำลังเหมือนกับดูศึกษา
ศึกษากัน เออก็ศึกษาเปิดโอกาสแต่ที่ภาพที่เห็นนั่นคือนั่งตัก
ไอ้คำว่าศึกษาแล้วไปนั่งตักเนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งไปแล้ว
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแมทเคยพูดเขาก็เลยเหมือนกับเนี่ยนะ
เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาก็เลยมีการเข้าไปต่อว่าต่อขาน
อ่าเขาว่ากันอย่างนั้น คุณไม้ก็ตอบโต้แบบเนี้ย ก็บอกว่านี่เอารูป
เพราะว่าเพจข่าวหลายอันก็ดึงไปลง คือจริงจะให้ดีที่สุดเนี่ยนะ
สมมุติว่าโดนถ่ายรูปมานี้โดยแบบว่าสแนปช็อตมาอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าไปแบบว่าต่อต้านนะ
ที่เอารูปคู่ แต่ร้านที่เขาไปถ่ายเมื่อกี้เนี่ย

ไม่ใช่ร้านร้านไหนมาเมื่อกี้เหรอ ไม่รู้

ทีนี้ไอ้ร้านเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ร่วมฤดีนะ
ไม่ใช่นั่งตั้งตักอีกรูปนึงที่เขาลง
เนี่ยรูปนี้ ข้างหลังก็เป็นครัว นั่งเก้าอี้นวม
อันนี้มันเป็นแบบบ้านเป็นร้านอาหารอิตาเลียนอร่อย
อะไรลุมพินีเท่าไหร่ สองซอยสองเข้าไปลุมพินีแล้วแยกเข้าซอยสอง

เข้าไปข้างในอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นบ้านอย่างนี้
อร่อยร้านนี้อร่อยเลยนะฮะก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นก็เพราะรูปนี้แหละ
โอเคอะ นะเอ้าช่วงหน้าอ้ำฉลองปีใหม่ ไฮโซพก
นี่นะครับ อ้าวก็ปกติเขาไปกับเพื่อนไง
แต่ปีนี้ไปเดี่ยวไปคู่คู่เดียวก็เหมือนกับจะจริงจังหรือเปล่า
เอานะปูนนี้ละโอ้ย เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ทิ้ง